สสรตกลงสสรของกรรมาธิการเนี่ยมันทำไมมันดูแบบ
จะให้ประชาชนไปเลยสองร้อยคนไม่ได้เหรอคะ
ว่าจะเป็นคนเลือกว่าใครจะมาเป็นสภาร่างรัฐธรรมนูล
ทำไมจะต้องมีติ่งเอาไว้อีกห้าสิบคะ คือร่างแก้ไขรัฐมนูลของ
พรรคร่วมรัฐบาลที่พูดถึงนะฮะกับร่างรัฐธรรมนูญตั้งสสรของพรรคร่วมฝ่ายค้าน
ของพรรคร่วมฝ่ายค้านนี่ให้เลือกสสรจากการเลือกตั้งทั้งสองร้อยคน นะฮะ
ซึ่งแน่นอนก็เลือกทั้งประเทศก็ที่ได้มาก็อยู่ที่แล้วแต่จะเลือกนะฮะ
แต่ว่าของรัฐบาลเนี่ยเราออกทีหลัง เราก็ดูจุดบกพร่องของร่างของ ฝ่ายค้าน
แล้วก็เห็นว่าเลือกบทเลยอย่างนั้นเราไม่ได้กลุ่มที่น่าจะมีส่วนได้เสียหรือควรที่จะเข้ามา
เช่นกลุ่มนักเรียนนักศึกษานะฮะซึ่งถ้าใช้วิธีเลือกเลยนี่ไม่มีทางได้นักเรียนนักศึกษาเข้ามา
เราก็ใช้แบ่งออกมาเลือกเลยหนึ่งร้อยห้าสิบนะฮะโดยตรงจากประชาชนอีกหนึ่งร้อยห้าสิบก็แบ่งว่าให้กกตไปออกหลักเกณฑ์แล้วก็ไปได้นักเรียนนักศึกษามาสิบคน
แล้วก็ให้ที่ประชุมใหญ่ของอธิการบดีเลือกผู้ทรงคุณวุฒิสาขารัฐศาสตร์สาขานิติศาสตร์ต่างๆเข้ามาอีกยี่สิบคน
แล้วให้รัฐสภานะเลือกตามสัดส่วนของของสมาชิกเนี่ยนะฮะเลือกผู้ทรงคุณวุฒิเข้ามาอีก ยี่สิบคนรวมแล้วก็เป็นสองร้อยคนนะฮะค่ะ
ซึ่งโครงสร้างสสลนี้ผมว่าของซีกรัฐบาลดีกว่าของฝ่ายค้านฝ่ายค้านเองเขาก็ชอบ อาจารย์การการ ฝ่ายค้าน

ทำอาชีพนี้ส่วนหนึ่งเป็นผู้สมัครที่เป็นตัวแทนนักเรียนนักศึกษากลุ่มหนึ่งแล้วก็ในวันที่ประชาชนอย่างผมอย่างคุณจอมขวัญไปเลือกเนี่ยก็เลือกอาจจะอาจจะถูกบีบบังคับว่าเลือกสองคนจาก list นี้ที่เป็นคนทำอาชีพนี้เลือกหนึ่งคนจาก list นิสิตนักศึกษาเพราะฉะนั้นการที่เราบอกเราต้องการความหลากหลายในสาขาวิชาชีพความหลากหลายของกลุ่มสังคมเนี่ยมันไม่ได้หมายความว่าเราจะต้องไปในทางแต่งตั้งอย่างเดียวเราสามารถจัดกระบวนการเลือกตั้งทั้งหมด
เพื่อให้มีตัวแทนของแต่ละกลุ่มเข้าไปได้นะครับอันนี้เป็นหลักที่ที่ที่หลายประเทศก็ใช้กัน ประเด็นที่สองที่ผมอยากจะอยากจะอยากจะพูดถึงคือคือจุดประสงค์ของการมีสสรก่อนนะครับคือแน่นอนจุดประสงค์หลักคือการได้มาซึ่งร่างรัฐธรรมนูญฉบับใหม่แต่ผมรู้สึกว่าถ้าดูจากบรรยากาศของกลุ่มผู้เรียกร้องการเปลี่ยนแปลงเนี่ย สิ่งที่เขาต้องการหลังจากกระบวนการทั้งหมดนี้เนี่ยไม่ใช่แค่รัฐธรรมนูญที่เนื้อหาดีเท่านั้น แต่เขาต้องการกระบวนการหรือว่าการเดินทางที่ทำให้เขารู้
ว่าโอเคเราจะให้สสรมาจากประชาชนร่างรัฐธรรมนูญใหม่
แต่จะมีบางคนที่มีผู้ทรงคุณวุฒิไปเลือก

มันทำให้ผมว่ามันมันทำให้ความรู้สึกของผู้คนที่เขารู้สึกว่า
ปัจจุบันเนี่ยเขาขาดขาดความต้องการที่อยากจะเป็น
หรือว่าขาดความรู้สึกที่ว่าเขาเป็นส่วนหนึ่งของประเทศเนี่ยมัน

เพราะฉะนั้นการที่มียึดหลักว่าสสรต้องมาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์
ผมคิดว่ามันจะตอบโจทย์ความต้องการของผู้ที่เขาต้องการเห็นการเปลี่ยนแปลงณปัจจุบัน
แล้วถ้าต้องการความเชี่ยวชาญของของอาจารย์แต่ละคณะเข้ามาเนี่ย
มันก็เป็นโมเดลเหมือนกับการตั้งกรรมธิการขึ้นมาได้
ก็เหมือนกับว่ามีสภาสสรเนี่ยที่มาจากการเลือกตั้ง ร้อยเปอร์เซ็นต์ก่อน
แล้วก็ตั้งกรรมธิการขึ้นมาเพื่อมายกร่างรัฐมนุนอีกครั้งหนึ่ง
แล้วก็ดึงผู้เชี่ยวชาญเข้ามาในในจุดนั้นก็ได้เหมือนกัน
อาจารย์คะคือในจังหวะที่บรรยากาศการเรียกร้องมาเป็นแบบนี้เนี่ยนะ
อันนี้ก็ความพอใจของแต่ละท่านนะฮะ
แต่ที่จริงแล้วต้องมองนะว่าฉบับของพรรคร่วมรัฐบาลเนี่ยดีกว่า

สี่สิบอีก ที่มาของสสสลสี่สิบ
อย่าลืมว่าพวกพรรคฝ่ายค้านชื่นชมรัฐธรรมนูญสี่สิบมาก
ที่มานี่มาจากการที่เลือกกันเอง
แล้วส่งมาสองเท่าแล้วก็ให้สภาเลือกนะฮะ
ซึ่งโครงสร้างสสรของปี สี่สิบ นั้นสู้ของพรรคร่วมรัฐบาลนี่ไม่ได้

ถ้าบอกว่าผลิตผลนี้จะไม่ดีใช่ไหม

แย่กว่ากระบวนการของพรรคร่วมรัฐบาล
อันนี้ฉันถามแบบนี้คือถ้าอาจารย์จะเอาอันนั้นมาเข้าสมการด้วย
กำลังจะบอกว่าของรัฐบาลที่เสนอสอสรตอนนี้
ดีกว่าสสรตอนสี่สิบที่บอกว่าเป็นฉบับประชา

งั้นเอาใหม่แต่มันมีอีกอันหนึ่งนะคะที่เขาบอกว่างั้น
ก็มาจากประชาชนโดยตรงเลยสองร้อยคน
เอาเขามาเทียบด้วยสิคะของเขาไม่ดีกว่าของรัฐบาลเสนอเหรอคะ

เอามาสามอันเทียบกับของพรรคร่วมฝ่ายค้านไม่ดีอะ
ในทัศนะผมแย่ที่สุด ไม่แต่

คือแค่เรียนกำลังถามว่าคือแค่ห้าสิบคน
ทำไมเราทำไมเราจะต้องให้มันเหมือนยังมีเงื่อนไขอะไร

เราไม่ยอมปล่อยมือให้ประชาชนเลือกกันเองอะคะ

ถ้าอย่างนั้นก็เอาสภาผู้แทนราษฎร
มาแก้รัฐมนูลเลยไม่ดี
ก่อนล่ะก็ผ่านประชาชนเลือกหมดทั้งห้าร้อยคน

ขอขอ นิดนึงอะไหนๆอาจารย์เปิดมา แล้วเชิญอ่าอ่า คุณผลิต ขอสั้นๆ เดี๋ยวช่วง หน้ากลับมา อะ ฮะทำไมต้องไปไปตั้งสสรอะไรยุ่ง วุ่นวาย ฮะ คือ คือคือคือหลักการของส
ของสภาผู้แทนราษฎรเนี่ยคือเหมือนกัน คือเราต้องการตัวแทนของประชาชนไป ถ้าสสคือไปร่างกฎหมาย ถ้าสส
คือไปร่างรัฐธรรมนูญเพราะฉะนั้นก็ควรจะยึดหลักการเดียวกันว่ามาจากการเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์บอกว่าทำไมไม่เอาสสไปร่าง รัฐธรรมนูญ นั่นเลยผมว่ามันก็คนละ เออให้เสร็จๆไปเลยไหมฮะ
วัตถุประสงค์กันครับเพราะว่าตอนเราไปเลือกสสเราก็ไม่เลือกให้เขาไปร่างรัฐธรรมนูญนะครับ
แต่ว่าถ้าถ้าอาจารย์ยอมรับหลักการนี้
ว่าว่าการที่สสไปร่างกฎหมาย

ก็ควรจะเห็นเห็นเห็นตรงกันว่ามันควรจะเลือกตั้งร้อยเปอร์เซ็นต์

ก็ต้องมีสวอีกสองร้อยห้าสิบคนมาจากการแต่งตั้ง
ผมก็เข้าใจอาจารย์ว่าถึงไปมองว่า
สรต้องมีกลุ่มที่แต่งตั้งเข้ามาด้วย

เราไว้ใจประชาชนหรือยัง

หรือว่าออกแบบกติกาที่จะกำหนดชะตาชีวิตของตัวเอง

แล้วก็กลุ่มคนที่จะมาเลือกนายกเนี่ย

อาจารย์เมื่อกี้เพิ่งนึกออก

ถ้าสมมุติให้สอสอมาร่างรัฐมนุนเลย
คือเรื่องของการได้มาซึ่งสอสอยังมีปัญหา

ก็เดี๋ยวคุยกัน
ผมสบายมากเลยผมก็ยังทุกอย่างมันก็อยู่ในรัฐมนูลก็ว่ากันไป